ส่วนช่วงแรกนี้นะคะจะมาพูดคุยกันที่ประเด็นเกี่ยวกับทุเรียนยัดไส้ค่ะ
เล่าไปแล้วว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับมีหญิงคนหนึ่งซื้อทุเรียนกวนไป
หวังจะรับประทานแต่พอเปิดออกมาถูกยัดไส้ด้วยทุเรียนเก่าเก็บ
ตอนนี้สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะสำหรับแม่ค้าหัวใสรายนี้นะคะ
ใช่ครับก็ส่งผลให้ทางผู้ว่ามราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับ
มีการเตรียมออกประกาศควบคุมผู้เอารัฐเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ
หลังจากไปเจอแม่ค้าหัวใสขายทุเรียนกวนยัดไส้ครับ
ซึ่งได้สร้างภาพลักษณ์ไม่ดีให้กับจังหวัดครับ
นายสมศักดิ์ปาริสุทธโธเหมธานนท์นะครับ
ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับ
เปิดเผยถึงกรณีตำรวจจับแม่ค้าขายทุเรียนกวนยัดไส้ให้กับนักท่องเที่ยว
มีการเผยแพร่คลิปทางโซเชียลสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีว่า
ตำรวจภูทรนายอามสอบสวนนางสาวกัญญารัฐรำพึงพวกครับอายุ สี่สิบสอง ปี
เจ้าของแผงขายผลไม้คอยคุณริมถนนสุขุมวิทย์ขาออกตัวเมืองจันทบุรีแล้ว

โดยรับสารภาพว่าขายทุเรียนกวนยัดไส้ทุเรียนค้างปีจริง
โดยทำทุเรียนหมอนทองกวนคุณภาพดีสีสวย
ห่อทุเรียนกวนค้างปีที่สีไม่สวยเอาไว้อีกชั้นหนึ่งครับ
แล้วก็ไปวางขายคู่กับทุเรียนกวนคุณภาพดี
เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจก่อนจะเลือกซื้อไป
สำหรับผู้ที่ต้องการทุเรียนกวนราคาถูก
ก็จะได้ทุเรียนกวนยัดไส้ไปครับ
สามารถกินได้ตามปกติเพียงแต่ว่าสีไม่สวย
โดยทำมาทั้งหมดสี่สิบก้อนขายก้อนละหนึ่งร้อยบาท
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาช่อกงประชาชน
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็กล่าวต่อว่า
วันที่ สามสิบ มีนาคมนี้เตรียมเรียกผู้ประกอบการแผงผลไม้
ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสามสิบเจ็ดแผงที่มีการขึ้นทะเบียนไว้

แล้วก็หาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยว
โดยอาจจะตั้งประกาศจังหวัดครับเหมือนการลักลอบจำหน่ายทุเรียนอ่อน
เพื่อหามาตรการบทลงโทษผู้ฝ่าฝืนที่มีเจตนาทำให้ชื่อเสียงจังหวัดนั้นเสียหายครับ